จากการที่เราไม่สามารถเข้ารอบแปดทีมได้
หรือว่าทุกคนบอกว่าเต็มที่แล้วนะครับต้องพัฒนากันต่อไป
เรายังต้องโฟกัสกันต่อนะครับกับโปรแกรมในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้
ซึ่งสำคัญมากกับการคัดบอลโลกครับ
ประกาศโปรแกรมอย่างเป็นทางการในโซนเอเชียของการคัดเลือกบอลโลกครับ
ทีมไทยได้สิทธิ์เข้ารอบคัดเลือกรอบที่สองหรือว่ารอบสี่สิบทีมสุดท้ายซึ่งรอบนี้ก็จะแบ่งเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละห้าทีมแล้วก็จะคัดเอาแชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์ที่ดีที่สุดสี่ทีมเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้าย
แล้วก็ได้สิทธิ์ไปเอเชียนคลับครั้งต่อไปในปี
ถ้ามาตรฐานเดิมของทีมไทยก็คือต้องทำให้ได้นะครับ
เหมือนครั้งที่ผ่านมาคือเราก็เข้ารอบสิบสองทีม
แล้วก็ได้สิทธิ์มาเอเชียนคลับนะครับ
โปรแกรมในรอบสี่สิบทีมมีช่วงเวลาแบ่งแบบนี้ครับ
เกมหนึ่งถึงสองนะครับวันที่ห้ากับสิบกันยายน
แล้วก็เกมสามเกมสี่เนี่ยวันที่สิบกับสิบหกตุลาคม
เกมห้าเกมหกครับวันที่สิบสี่กับสิบเก้าพฤศจิกายน
แล้วก็เกม เจ็ด เกม แปด นะครับจะข้ามปีมาปี สองพันยี่
วันที่ยี่สิบหกกับสามสิบเอ็ดมีนาคม
แล้วก็เกมที่เก้ากับเกมที่สิบวันที่สี่แล้วก็วันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
แกรมพวกนี้ติดตามกันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
กลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับโปรแกรมคัดฟุตบอลโลกของทีมไทย
ซึ่งก็น่าสนใจกับการเปลี่ยนแปลงผู้ฝึกสอน
หรือว่าอาจจะเป็นทีมงานของโคชโตยได้ทำงานต่อก็ต้องรอความชัดเจนกันต่อไปครับ
ส่วนการจับสลากในรอบ สี่สิบ ทีมจะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมครับ
คือเดือนมีนาคมแล้วก็มิถุนายนซึ่งโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอประกาศจากสมาคมกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง

หลังจากที่จบเอเชียนคลับก็คาดว่าทีมช้างศึกไทยนะครับจะอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบห้าของโลก
โดยมีคะแนนสะสมเพิ่มจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน

แล้วก็แซงฟิลิปปินส์ครับขึ้นมาเป็นอันดับสองของอาเซียน
เป็นรองเพียงแค่เวียดนามเท่านั้น
ส่วนเอเชียนคลับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ

คู่ครับเริ่มจากญี่ปุ่นก่อนเจอกับซาวดีอาราเบียครับ
ซาอุนี่เล่นดีกว่านะครับบุกแต่สุดท้ายแล้วครับ
มาเจอทีเด็ดจากเซตเพลย์ของญี่ปุ่นครับลูกโหม่งของทางทาเคฮิโร่
โทมิยาสุนาทีที่ยี่สิบครับ
เอาชนะไป หนึ่งศูนย์ ญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมได้
ขณะที่ออสเตรเลียครับยังคงอยู่ในเส้นทางการป้องกันแชมป์
หลังจากที่เอาชนะอูสเบกิสถานในการดวลจุดโทษครับ สี่ต่อ
ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมค่อนข้างจืดชืดเหมือนกัน
โดยรอบก่อนรองออสเตรเลียนั้นจะไปพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตเจ้าภาพ